คุณผู้ชมคะที่ขอนแก่นค่ะชาวบ้านบอกว่าโอ้โหหวาดภาวะกับพ่อหนุ่มคนนี้มาก
มีเจ้าของบ้านหลังนึงนะคะบอกว่าผู้ชายคนนี้ถือมีดพระบุกเข้ามาในบ้าน
แล้วก็อลวาดโวยวายใหญ่เลยนะคะอ้างว่ามีหมายค้นขอค้นบ้านหน่อย
แล้วทำแบบนี้มันหลายรอบมากเจ้าของบ้านบอกว่าอยู่แบบหวาดผวาจริงๆช่วยจับตัวไปดำเนินคดีหน่อยได้ไหม
นี่ในมือถือมีดมาแบบนี้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน ผู้ชายคนนี้เสพยาบ้าแล้วก็คลุ้มคลั่งค่ะ ครับ
นี่นี่ มีอะไรอยู่ข้าง หลังเนี่ย บุกเข้ามาเอะอะโวยวายใหญ่เลยพี่อุ๋ย นี่ค่ะ อุ้ยเหมือนมีอาวุธอยู่ข้างหลัง
ค่ะ แล้วคือเหตุการณ์มันบ่อยนะคะไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ความจริงไม่มี อืม
ทางเจ้าของบ้านก็โทรแจ้งตำรวจแต่เจ้าของบ้านบอกว่ากว่าตำรวจจะมาถึง
ผู้ชายคนนี้หนีไปไหนเราก็ไม่รู้ค่ะครับแล้วก็ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่แค่บุกเข้ามาในบ้านถือมีดแล้วโวยวาย
ผู้ชายคนนี้เวลาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านหลังนี้ตะโกนด่าทุกครั้งเลยตะโกนด่าตลอด
เจ้าของบ้านยืนยันว่าไม่เคยตอบโต้อะไรนะคะไม่เคยมีปัญหาอะไรกับผู้ชายคนนี้
ทีนี้คนที่อยู่ในบ้านเขาก็เลยกลัวว่าโอ้โหถ้าวันไหนวันดีคืนดีบุกเข้ามาได้
มาทำร้ายร่างกายคนในบ้านแล้วจะยังไงแจ้งความไว้แล้วที่สภ.บ้านเป็ดค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวของเราไปเจอ กับเจ้าของบ้านมา นายอนุวัฒน์นะคะเขาเล่าให้ฟังว่าเขาทำธุรกิจกระจกและอลูมิเนียมปิดไว้
บ้านหลังนี้อยู่กับภรรยามีลูกอายุแค่สี่ขวบมีพ่อตาแม่ยายอยู่กันมาห้าปีกว่าแล้วค่ะ
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปขอเรียกว่าในเฮงก็แล้วกันเดินถือมีดเข้ามาในบ้าน

อ้างว่ามีหมายสารจะขอตรวจบ้านแล้วก็อ้างว่ามาทวงเงิน

โอ้โห ก็แจ้งตำรวจไปแล้วอะไรก็แล้วนะ
แล้วไม่ได้จับไปสักทีอะไรแบบนี้ค่ะ
วันนี้ก็เลยแบบต้องเอาคลิปนี้มาเผยแพร่สักหน่อย
ว่าเออตำรวจช่วยดูให้หน่อยได้ไหม

เขาก็ขับมาปกติแหละก็มาด่ามาอะไร
ขากลับเขาก็วนรถกลับมามาจอดฝั่งตรงข้ามเขาก็ถือมีด

ถือมีดเปิดประตูเข้ามาแล้วก็มาข่มขู่คนในบ้าน
บอกว่าไปเอาเงินมาคืนเขาอะไรประมาณนี้แหละ

เขาโดนเขาเนี่ยมาบอกว่าผมไปแจ้งตำรวจ
ตั้งทีมตำรวจปลอมมาจับเขาเพื่อขู่เอาเงินเขา
เขาเสียไปสองสามหมื่นเขาอยากได้คืน
ประมาณนี้แหละที่ผมจับใจความได้นะใน
ตามในคลิปที่ผมโพสต์อะ อืม ครับ เขาได้ทำลายข้าวของหรืออะไร

เดี๋ยวมีแค่เอามีดแบบฟันประตูรั้วเคาะรั้วอะไรแถวๆนี้แหละ
แต่ว่าเข้ามาข้างในก็ไม่ได้ทำอะไรก็มีแค่ท่าทางข่มขู่เฉย ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านให้นะคะ ผู้ใหญ่บ้าน ครับ
ว่าคุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุให้แล้วแม่บอกว่าลูกชายมีอาการผิดปกติมาหกเดือนกว่าแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยพาลูกชายไปบำบัดยาเสพติดหลายครั้ง

พอกลับมาอยู่บ้านก็ขู่บังคับขอเงินแม่ไปซื้อยาเสพติดมาเสพอีก
ทุกวันนี้แม่ไม่มีเงินจะให้แล้วค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วแม่เคยตัดเพาะกับลูกชายตัวเองนะบอกโอ้โหทำกันแบบนี้ฆ่าแม่ให้ตายเลยดีกว่า เนี่ยค่ะโอ้โหปัญหามันวนหลูบเดิมไงค่ะพี่อุ
บำบัดออกมาก็เสพอีกแล้วกลายเป็นเนี่ยคลุ้มคลั่งแบบนี้